คุณผู้ชมคะมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐกันหน่อยได้พาดหัวเอาไว้ว่า
ดาบตำรวจแต่งหญิงล่อจับโจร
นี้เนี่ยคือเมื่อวานเราเล่าไปว่าตำรวจเปรู
ไปจับคนร้ายค้ายาเสพติดบุกไปในบ้านเลย
นี่ตำรวจไทยเขาแต่งหญิงล่อจับโจร
สองโจตาถั่วกะจี้เลยถูก
รวบตำรวจนนปลอมตัวชายแต่งหญิงรวบสองโจชิงทรัพย์ในเมืองนนทบุรี
หลังผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนก่อเหตุ
ช่วงเช้าตรู่เลือกเหยื่อเป็นหญิงที่ยืนเปลี่ยววิ่งดูลาดเหล่าเห็นหญิงที่ยืนป้ายรถเมย์
คือเมื่อประมาณสักช่วงต้นเดือนวันที่เจ็ดวันที่แปดธันวาคม
ในพื้นที่นนทบุรีคือมีคนไปแจ้งว่าถูกคนร้ายเนี่ยชิงทรัพย์หลายรายเลย
แล้วก็เขาเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงคนร้ายลักษณะเหมือนกัน
ก็คือจะขี่รถจักรยานยนต์กันมานั่งกันมาสองคนลักษณะแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยมีแผนตำรวจใช้แผนที่มีชื่อว่าปลอมหญิงตกเบ็ด
คือตำรวจเนี่ยก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง แล้วก็ไปเดินเดินอยู่แถวป้าย

ไปเดินเปลี่ยวคนเดียวไปนั่งอยู่คนเดียวเดียว
แต่มันก็มีสามล้อมีมอเตอร์ไซค์มาแซวมาจีบก็มีนะ มาจีบมา
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนร้ายก็หลงกลนึกว่าเป็นผู้หญิงจริง
มานั่งอยู่เปลี่ยวเดียวจริงก็เลยเข้าไปพยายามจะชิงทรัพย์
สุดท้ายเป็นตำรวจนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
เป็นลักษณะเป็นเยาวชนชายสองคนนะขี่รถจักรยานยนต์กันมานะคะ
ตำรวจเขาจับกลุ่มได้นะคะชื่อว่านายธนวัฒน์หรือโจ้
ครุฑศรอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
และนายเอนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ของกลางมีกล้องดิจิตอลหนึ่งตัว
กีต้าหนึ่งตัวโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
มีดหนึ่งเล่มรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวทะเบียน
กไก่นเนหนึ่งห้าสองเจ็ดกรุงเทพนี่เป็นผู้ต้องหาร่วมกันชิงทรัพย์ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นะคะ พันตำรวจเอกณัฐพลสุกระสอนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
นทบุรีบอกว่าช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดธันวาคมเนี่ย
คนร้ายเข้าไปตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์ช่วงเช้ามืดนะคะ
หลายครั้งเลยในพื้นที่นนทบุรีเขาก็เลยสั่งการให้ติดตามพฤติกรรมของคนร้าย
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนให้ดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์
ตำรวจฝ่ายสืบสวนปลอมตัวเป็นผู้หญิง
ดาบตำรวจวิเวกก็ทำตามปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปนั่งอยู่ป้ายรถเมย์
ช่วงตีสี่ถึงตีห้าครึ่ง ล่อตัวคนร้าย นี่ไง
เนี่ยค่ะ เนี่ยแต่งเป็นผู้หญิง
ก็เหมือนนะคือถ้าเห็นข้างเห็นข้างหลังไง
ถ้ามืดอะมันมืดอะตีสี่ตีห้าครึ่งอะ
ลักษณะเขาก็เหมือนแบบเหมือนก็แสดงได้เหมือนอะ
คุณไปนั่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะ
จนเมื่อวานเนี้ยจับได้อะ

ตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่แปดที่คนไปแจ้งความ

คือเป็นสัปดาห์ค่ะช่วงตีห้าเมื่อวาน
ดาบตำรวจวิเวกนายนี้นะคะก็เหมือนเดิม

ผู้ชายวัยรุ่นสองคนมาเลย

ไปดูลาดเหล่าที่ป้ายรถเมย์
แต่ว่าไหวตัวทัน
ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจก็เลย
วิทยุสกัดจับตามจับตัวได้ค่ะ
ต่อมาตำรวจเขาตรวจสอบทะเบียนรถนะ

จากการสอบสวนคนร้ายสารภาพ
ค่ะว่าก่อนจะไปก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ย

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกหาเหยื่อ
เขาจะเลือกผู้หญิงที่ยืนอยู่คนเดียว

หาเงินไปเที่ยวเตรและเสพยาบ้า

ก็เดินทางไปชี้ตัวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ผู้เสียหายคือนางสาวปรานี
อินทรอดินอายุ สี่สิบสาม ปี

บอกว่าตัวเธอเนี่ยถูกคนร้ายเป็นวัยรุ่นสองคนผู้ชายเนี่ยน่าจะใช่คนนี้แหละเธอจำได้ ใช้มีดจี้คอเธอนะ

ใช้มีดจี้คอบังคับให้ส่งของมีค่า

ให้สร้อยคอไปหนึ่งเส้นแล้ว

ดาบตำรวจวิเวกนะคะ

แล้วมันอันตรายไงเพราะว่าผู้หญิงอะ